ก็พิธีพระราชเพลิงหลวงพ่อคูณจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระรามหลวง
หลังพุทธมณฑลอีสานก็จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับ
โดยจะเคลื่อนออกจากศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษ
เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกานะครับ
ส่วนขบวนนั้นจะเคลื่อนผ่านเส้นทางไหนบ้าง

หลังทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ครบ เจ็ด วัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงพร้อมกัน
ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
จากนั้นเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา
จะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวง พระอารามหลวง
บริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยเมื่อเคลื่อนออกจากถนนหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมะลิวัน ผ่านแยกมิตรภาพ

วิ่งตรงไปแล้วขบวนจะกลับรถบริเวณหน้าดูโฮม
เบี่ยงซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามณฑลพิธี
รวมระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตร
เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมง

จะมีพิธีฆ่านกหัสดีลิง
โดยผู้สืบเชื้อสายนางศรีดา
ใช้เวลาทำพิธี สามสิบ นาที
จากนั้นนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่น เก้าสิบเก้า คน
ฟ้อนส่งสการรำลึกถึงหลวงพ่อคูณ
แล้วจึงทำพิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
โดยพระครูศิลสารพร พระครูธรรมยอดแก้ว
จากนั้นจะมีพิธีจุดเตาเผา